เพชรบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้น
หนุ่มสาวสองคนกำลังจะไปเที่ยวที่ภูทับเบิกขับรถขับรถมาระหว่างทางปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ
รถที่เขาขับเนี่ยไปพุ่งชนหลวงตาขณะที่เดินข้ามถนนบิณฑบาตนะคะหลวงตามรณภาพคาที่ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นภาพนาทีที่รถเก๋งมาแล้วนะคะแล้วก็พุ่งชน ชนแล้ว
หลวงตาตอนที่ท่านกำลังเดินข้ามถนนนะคะคือถ้าเราเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือท่านลอยกระเด็นแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นนะคะทำให้ท่านมรณภาพคาที่ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ช่วงเช้ามืดนะคะของวันนี้ที่ถนนสระบุรีหล่มสักหน้าวัดบรรพตารามที่ตำบลทรัพย์สมอทอดบึงสัมพันธ์เพชรบูรณ์นะคะ
เจ้าหน้าที่ไปที่เกิดเหตุก็พบร่างของหลวงตานะคะที่มรณภาพศีรษะมีบาดแผลชะกัน
เพราะว่ากระแทกกับพื้นถนนค่ะก็คือพระประสิทธิ์ดีวันอายุหกสิบหกปีนะคะ
เป็นพระลูกวัดบรรพตาราม ห่างออกไปพบรถเก๋งค่ะ
ัสด้าสีแดงด้านหน้าฝั่งคนขับเนี่ยพังยับเลยค่ะ
กระจกด้านหน้ามีรอยร้าวนะคะนายวรวุฒิอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับรถคันนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขากับเพื่อนสาวเนี่ยมาจากกรุงเทพกำลังจะไปเที่ยวภูทับเบิก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งค่ะก็ขับชนพระประสิทธิ์อย่างจัง
คือเขาบอกมองไม่เห็นว่ามีพระเดินข้ามถนนนะคะก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะที่จับภาพเอาไว้ได้เนี่ยจะเห็นว่ามีพระสองรูปนะคุณผู้ชม
พระสองรูปนะคะเดินข้ามถนนไปก่อนพระประสิทธิ์พระประสิทธิ์เนี่ยเป็นพระรูปที่สาม
จังหวะที่ท่านกำลังเดินข้ามถนนรถเก่งคันนี้ขับมาทางตรงนะคะ
แล้วก็พุ่งชนท่านจนร่างกระเด็นตกไปอยู่ขอบกลางถนนทำให้มรณภาพทันที
นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ให้นะคะนี่ตรงจุดนี้
พอสว่างแล้วสภาพมันเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะเอ่อจุดนี้เนี่ย
พระที่มาด้วยกันเนี่ยท่านท่านท่านหนึ่งก็คือพระประจันขลุยคำมีนะคะ
บอกว่าท่านเป็นพระที่เดินนำหน้าพระประสิทธิ์ที่ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ท่านบอกว่าจุดนี้เป็นทางโค้งแล้วส่วนมากเวลารถวิ่งมาก็จะมาด้วยความเร็ว
ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะนับไม่ถ้วนครั้งนี้
หนักที่สุด ถึงขั้นมี คนเสียชีวิตนะคะก็อยาก จะวอน ให้หน่วย งานที่เกี่ยวข้องช่วยติด สัญญาณหน่อยนะคะพอดีไปพอท่านเดินไปถึงประมาณ กลางๆเลน นี่แหละรถ ก็มาพอดีเพราะว่า ปกติแล้ว
เป็นสัญญาณไฟเหลืองช่วยชะลอความเร็วคือเตือนรถหน่อยโค้งมาแล้วเข้ามาด้วยความเร็ว
มันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะเพื่อความปลอดภัยทั้งของพระในวัดแล้วก็ชาวบ้านที่ตรงนี้เป็นวัด
เขาก็จะข้ามถนนมาทำบุญที่วัดกันด้วยนะคะ